ดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้หน่อยดีกว่านะคะพี่โย่งอาร์มแชร์นั่นเองค่ะร้องเพลงก็เพราะเล่นละครคนก็กรี๊ดกราดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยกระแสละครเขาก็กำลังมาแรงเลยนะคะอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนั่นเองนะคะ
เพราะว่าพิษโควิดนะคะแต่ว่าละครเรื่องล่าสุดอย่างที่บอกไปว่าฟิตแบ็คดีมาก
หลายคนลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะจบแล้ว
อยากจะให้ทำภาคสองนะคะว่าจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังคำตอบจากพี่โย่งนะคะ
คือแฟนคลับตัวจริงในละครเลยติดงอมแงมมาก
ดูเองจิ้นเองจริงไหมไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ต้องลุ้นนะครับ เพราะว่าเพราะว่าไม่รู้เลยอันนี้ผมบอกอะไรไม่ได้
ก็ต้องแล้วแต่ผู้จัดแล้วแต่ทางช่องนะครับ
ถ้ามีก็ยินดีแล้วก็บอกได้เลยว่าจะเป็นเรื่องที่สนุกมาก
เรื่องจนกว่ารักบันดาลใจเนี่ยก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
ใช่แล้วก็เขาก็เป็นแฟนคลับของหนังสือเหมือนกัน
คือปกตินะคุณผู้ชมพี่โย่งเนี่ยไปที่ไหนพี่ก้อยจะไปด้วย

เพราะว่ามีน้องส้มหยุดเจ้าแมวตัวป่วนมาด้วยทุกที่เลยค่ะ

น่าจะเป็นขวัญใจของพี่น้องในอนาคตต่อไปด้วยนะ